เรื่องของการทำมาหากินมันก็ยากนะคะ
แล้วก็ทำให้พ่อค้าคนหนึ่งเนี่ยหัวร้อนฉุนขึ้นมานะคะ

เพราะว่าขายของแบบเดียวกันค่ะ
อยากดูเหตุการณ์ก่อนว่าเป็นไง

ใครนวดเดี๋ยว

มันกันอยู่เลยมันกันนะเพื่อนต่อย
เออนี่แหละสามล้อนี่แหละ

นี่ยิงแล้วใช่ไหม อ่ายิงแล้วยิง

ที่จังหวัดกระบี่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยนายเอกรัฐบุคโลหรือว่าในบิวเนี่ยนะคะ
เข้าไปคือเขาเป็นเจ้าของแผงขายอาหารที่มาอยู่ก่อน
แล้วเขาเดินเข้าไปไปชกคู่กรณีนายวุฒิเดชนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของแผงขายอาหารที่มาทีหลังนะคะ
ตกลงกันไม่ได้เรื่องที่ขายของซ้ำกันคุณผู้ชม
พ่อค้ากับพ่อค้านะคะนายเอกรัฐเนี่ยเอาอาวุธปืนจุดสามแปด
ยิงใส่ไปสองนัดนัดแรกกระสุนไม่ลั่นนัดที่สองเจาะกลางหน้าอกเสียชีวิตค่ะ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกระบี่ นี่น่าจะยิงไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะคือแล้วที่มันน่าสลดมากไปกว่านั้นก็คือว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ยิงปืนเนี่ย
มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกชายอายุสองขวบของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วตรงนั้นก็มันก็มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีนักท่องเที่ยวมีชาวบ้าน
ทุกคนก็เห็นเหตุการณ์กันหมดเลยด้วยความสะเทือนใจ
นางสาวไหมค่ะเป็นน้องของคนก่อเหตุบอกว่านายเอกรัฐเนี่ยขายของทอดนะคะ
แล้วคู่กรณีก็ขายของทอดตาม เจ้าของพื้นที่เขาเลยบอกอะมาตกลงกัน อืม
คู่กรณีก็เลยเปลี่ยนไปขายไก่ย่างแทนนายเอกรัฐพี่ชายตนก็ไปทำไก่ย่างขายเหมือนกัน
แต่ปริมาณไม่เยอะก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไร ครับ
แต่ปรากฏว่าภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยโทรไปฟ้องเจ้าของพื้นที่
คราวนี้เลยกลายเป็นว่าภรรยาของสองบ้านเนี่ยมีปัญหากันทะเลาะกัน
แล้วก็สุดท้ายบานปลายมาถึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ตกลงกันไม่ได้นะคะแล้วก็ถึงขั้นเอาชีวิตกันเลยนะคะ
นางสาวไหมน้องสาวคนยิงเนี่ยบอกว่าอยากขอโทษฝ่ายผู้เสียชีวิต
ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ตำรวจสพอ่าวนางจับกลุ่มตัวนายเอกรัฐค่ะไปจับได้ที่บ้านพักพร้อมอาวุธปืน
ก็ให้การรับสารภาพบอกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยมาที่ร้านของเขาก่อนแล้วมายืนจ้องอยู่ที่ร้านสิบนาที
เขาก็รู้สึกห่วงแม่ห่วงภรรยาห่วงน้องที่ขายของอยู่ว่ากลัวจะไม่ปลอดภัย
พอผู้เสียชีวิตเดินกลับไปเขาก็เลยตามไปเพื่อคุยกัน
แล้วมันก็เป็นภาพอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
คือเขาบอกฝ่ายผู้เสียชีวิตพูดจาไม่ดีก็เลยทะเลาะแล้วชกต่อยกันพักหนึ่ง

ก็ถูกแจ้งสี่ข้อหานะคะหนึ่งในนั้นก็มีฆ่าคนตายโดยเจตนาด้วยนะคะ
ส่วนศพของนายวุฒิเดชเนี่ยก็นำไปฝังตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ
นางอาบีบะศรียศอายุสามสิบห้าปีภรรยาผู้เสียชีวิต
ร้องไห้ค่ะเล่าทั้งน้ำตาบอกทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิด
คือนี่มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุค่ะเพราะว่ายิงพ่อเขาต่อหน้าลูกสองขวบอะค่ะ
มันเป็นการสร้างบาดแผลในใจเด็กแล้วแม่เองก็หัวใจแทบแตกสลาย
ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเพราะถูกคมขู่
บอกไม่ยอมค่ะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
แล้วจังหวัดที่ที่ว่ายิงคือหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะเป็นลูกที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าลูกเขาบอกว่า
ป๊าป๊าโดนชกป๊าป๊าโดนยิงปั้งปั้ง โอ้ค่ะ ลูกลูกต่อหน้าลูกเลยนะ ค่ะต่อหน้าลูกค่ะ ค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าฝ่ายตรงข้ามที่ทำรุนแรงไปหรือเปล่า รุนแรงไปมากเกินไปมากค่ะ
คือเราหาเช้ากินค่ำแล้วลูกยังอ่อน

ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ถึงขั้นต้องเอาชีวิตกันแบบนี้ค่ะ